อะไรที่มันควรจะอยู่ธรรมชาติมันก็ควรจะไปอยู่ตรงนั้นไปนะ
มนุษย์ก็ควรจะอยู่ส่วนมนุษย์แต่บางทีมนุษย์ก็อยากจะไปธรรมชาติบ้างไง
มันจะได้เติมเต็มความสุข ทำให้เรามีรอยยิ้มที่ดีอ๋ อ
พาไปเที่ยวไงคุณผู้ชมสายชิลสายธรรมชาติเนี่ยพลาดไม่ได้
ต้องพาไปที่นี่พาไปพายเรือ
ไปดูป่าโกงกางว่าเป็นยังไง
ทุกวันนี้สภาพธรรมชาติยังสวยงามดีอยู่ไหม
ลงใต้ไปพังงาเลยจ้า
ไปกันที่นี่คุณชนะคุณใบตอง

แล้วไปที่ชุมชนบ้านท่าดินแดงตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเมือง

อันนี้คือเรือแคนูใช่ไหม อ่า

บรรยากาศต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้
เพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติ
อยู่รายล้อมแบบนี้เลยนะคะ

ซ้ายขวาก็เป็นต้นโกงกางค่ะ

เพราะฉะนั้นคนที่ชื่นชอบต้นไม้
ใบย่าสายน้ำลำทานเนี่ย

เพราะว่าไม่ใช่แค่ความอุดมสมบูรณ

ที่นี่ยังมีเหล่าสัตว์น้ำหลากหลาย

ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย

จะมีพวกสัตว์น้ำที่เป็น

มันจะมีตัวเล็กอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
จะเป็นปูปลากุ้งหอยต่างเนอะ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นนี่นะคะก็ถือว่า
เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนิยมชมชอบมาเที่ยวกันอยู่บ่อยครั้ง
ไม่ใช่แค่เราจะได้ความสุขจากการเที่ยวธรรมชาติเท่านั้นนะ
แต่ว่าเราจะยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตตามแบบฉบับชาวประมงในพื้นที่ด้วย
เห็นไหมไปเที่ยวที่เดียวเนี่ยได้หลายประโยชน์เลยค่ะ
ได้ไปพักผ่อนใจพักผ่อนกายสบายอกสบายใจสูดอากาศบริสุทธิ์
ได้ไปเห็นธรรมชาติได้ไปดูต้นกำเนิดของวิถีชีวิตต่าง
แล้วก็ยังได้เรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตชาวประมงในพื้นที่ด้วย
เพราะฉะนั้นดูปฏิทินสิวันนี้วันพฤหัสและวันศุกร์
แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็วันหยุดอีก

ถูกต้องวันหยุดยาว
นี่มันเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ
เอามาบอกกันไว้ก่อนจะได้วางแผนการเดินทาง
ใครเห็นแล้วอยากจะไปแอดเวนเจอร์แบบนี้นะคะ
ไปเติมความสดชื่นให้กับร่างกายแบบนี้
ก็สามารถไปกันได้เลยที่บ้านท่าดินแดงตะบนล่ำแก่น
อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

เดี๋ยวผมจะพาแม่ผมไปพายเรือ
ส่วนผมก็เอาเท้าราน้ำ

ไม่รู้จะบรรยายด้วยอะไร

โอ้โหคุณเป็นคนดีมากคุณคิดถึงคุณแม่คุณ

แต่จริงวันแม่เนี่ยไปกันเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
ได้ไปเที่ยวชมธรรมชาติแบบนี้ก็ดีนะ
เราจะได้ชาร์จแบตเติมพลังให้กับร่างกาย
เป็นการคืนตัวเองสู่ธรรมชาติ
ค่ะแล้วอย่าลืมเอาตัวเองกลับมาด้วย

ตรงนั้นให้เป็นมลพิษเป็นภาวะสังคมอะไรไม่ดีเขา
อยากจะทิ้งอยู่อย่างเดียว คุณ อะไร อย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อม

ตกน้ำก็ต้องช้อนขึ้นด้วย

ขอบคุณมากครับที่คุณยังคิดว่าผมเป็นลูกอ๊อด เอาเหรอ
ยังดีใช่ไหมคุณคิด ว่าตัวเองเป็น อะไรอะยังดียัง ดีลูกอ๊อดดูน่ารัก
โอ้โหเศษสวะปฏิกูลอะไรสักอย่าง
อย่าไปคิดแบบนั้นคนเรามีค่าอย่าไปคิดแบบนั้น